คนที่ไปประเทศกลุ่มเสี่ยงกลับมาแล้วไปใช้บริการที่สถานที่ต่าง
ห้างร้านอะไรต่างเนี่ยนะคะ
มาดูกันหน่อยว่าผู้ประกอบการเขาต้องเร่งทำความสะอาดยังไงบ้าง

ที่นี่เนี่ยนะคะก็มีสาวขอนแก่นเนี่ยเขาเขากลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
แล้วเธอไม่ได้กักตัว สิบสี่ วัน แล้วเข้ามาเที่ยว
เมื่อคืนวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ค่ะร้านตะวันแดงขอนแก่นก็เลยประกาศปิดร้านหนึ่งวัน
ร้านต้องฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอลฆ่าเชื้อ
เช็ดถูทุกซอกทุกมุมในร้านรวมถึงรอบร้านด้วยนะคะ
เพื่อทำความสะอาดแล้วก็ป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว ส่วนที่สุราษฎร์ธานีนะคะ นี่คือที่ขอนแก่นนะ
เจ้าหน้าที่สั่งกักตัวหญิงสาวคนหนึ่งที่เดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
ให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราชธานี
ก่อนเดินทางไปร่วมงานแต่งงานนะคะ
โลกโซเชียลโพสต์เรื่องนี้เอาไว้แล้วก็บอกว่าโดยกักตัวเอาไว้ที่
บ้านแม่ของหญิงสาวรายนี้เป็นเวลาสิบสี่วัน
เจ้าหน้าที่ก็จะมาตรวจอาการช่วงเช้าทุกวันจนครบด้วย
ครับ ส่วนที่ห้องประชุมกองบัญชาการมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบ
ค่ายประจักษ์ศิลปาคมนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ก็ร่วมประชุม
เลือกสถานที่กักตัวแรงงานไทยที่จะกลับจากเกาหลีใต้หรือว่าผีน้อย
เบื้องต้นได้พื้นที่สี่แห่งในค่ายทหาร

รวมทั้งอาคารสวัสดิการโครงการส่งน้ำ

โดยได้เข้าตรวจความพร้อมของสถานที่ทั้งสี่แห่ง
ในการที่จะเป็นที่กักตัวนะครับ
ค่ะ ส่วนที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการร่วมกันทำความสะอาด
ดูสิฉีดล้างพ่นยาฆ่าเชื้อ
ทั้งในห้องเรียนห้องประชุมบริเวณรอบโรงเรียน
เพราะอะไรมีผู้ปกครองนักเรียนเดินทางมาจากญี่ปุ่น
มาร่วมงานปัดฉิมนิเทศนักเรียนมต้น
แล้วก็มีการนำเด็กนักเรียนที่ผู้ปกครองเดินทางมาจากญี่ปุ่น
เข้าห้องกักโรคที่โรงพยาบาลศรีสังวาน

ส่วนผู้ปกครองคนนั้นเนี่ยทราบมาว่าเดินทางกลับญี่ปุ่นไปแล้ว
ส่วนที่วัดป่าถ้ำวัวสุญญตาราม
อยู่ที่ตำบลห้วยผาอำเภอเมืองแม่ห้องศร

ในการดูแลผู้ที่เดินทางไปปฏิบัติธรรม
เนื่องจากวัดนี้ชาวต่างชาติจะมาปฏิบัติธรรมเยอะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นการขอความร่วมมือนะคะ
ส่วนที่โรงพยาบาลท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากทราบผลการตรวจนักศึกษาที่เดินทางกลับจากอิหร่าน
และพบว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนาด้วย

ก็มีมาตรการในการแบบปิดสถานที่แล้วก็ทำความสะอาด
อย่างที่อาคารกลุ่มนวัตกรรม สอง อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยปทุมธานี
เขาแถลงข่าวการพัฒนาสูตรน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัส
ภายใต้เทคโนโลยีไอซอลเทคที่ปราศจากแอลกอฮอล์
ซึ่งสามารถกำจัดไวรัสชนิดต่างๆ รวมถึงโคโรนาเนี่ย
กำจัดได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
พร้อมทั้งมีการบริจาคผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ล้านมิลลิลิตรแรก
ให้กับหน่วยงานภาครัฐที่เป็นหน่วยงานด้านการแพทย์

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่มาช่วยเหลือกัน
เพราะว่าเป็นการพัฒนา สูตรน้ำยาฆ่าเชื้อนั่นเองค่ะครับ